คืนเงินวัดก็ แล้ว สารภาพก็แล้ว สารภาพก็แล้ว
ทำทุกอย่างแล้วแต่ดูท่าจะไม่รอด
เรื่องของข้อกฎหมายนะคะเรื่องนี้
ใครเป็นคน confirm คะใครเป็นคนยืนยันพลตำรวจ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะคะผู้การปปปบอกว่า
แล้วเอามาคืนเนี่ยไอ้นี่คือความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
มันเป็นอาญาแผ่นดินนะคะและถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบว่ามีการแต่งตั้งหนังสือ
อย่างเป็นทางการให้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัด

ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
คุณผู้ชมค่ะความผิดนี้ข้อหาแรงนะคะ
จำคุกตลอดชีวิตนะสูงสุดอะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ตำรวจปปปนะคะ
ก็เลยลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปสองจุดหลักก็คือไปสำนักพุทธดีค่ะ
หอบสารหลักฐานไปเลยนะคะแล้วก็ไปที่วัดเพ็ญญาติ
เอาจุดแรกก่อนจุดแรกเนี่ยไปสำนักงานพระพุทธศาสนา
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เพื่อขอตรวจสอบข้อมูลเส้นทางทางการเงินของหลวงพี่กาโตะ
หรือนายพงศกรจันแก้วอดีตรักษาการเจ้าอาวาสเพ็ญญาติ
หลังจากที่กาโตะเนี่ยอย่างที่เราทราบกัน
เบิกเงินของวัดไปหกแสนบาทเอาไปใช้จ่าย
รวมถึงจะตรวจสอบบัญชีด้านอื่นของวัดด้วยนะ
ว่าก่อนหน้านี้คุณมีการเบิกจ่ายกันยังไง
อันนี้ประเด็นแรกเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของกาโตะนะคะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็จะมีการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินของวัด
ทั้งขบวนการทั้งระบบด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปปป.
ตำรวจปปหรือว่าตำรวจกองบังคับการ
ป้องกันและปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ไปอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือวัดเพ็ญญาติไปสอบเส้นทางทางการเงินของวัดเพิ่มเติม
นำไปรวบรวมเป็นหลักฐานแล้วก็ไปตรวจสอบว่า
มีหนังสือการแต่งตั้งอดีตพระกาโตะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสถูกต้องหรือเปล่า
อันนี้มันมีประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งค่ะในแง่ของข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ
อย่างที่ดิฉันบอกไป ถ้าเกิดว่ามีหนังสือแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสเป็นกิจจลักษณะถูกต้อง ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน ก็จะเป็นความผิดเรื่องของการ
กรณีที่เจ้าพนักงานเนี่ยไปยักยอกเงินของหลวงนะคะ
ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีหนังสือแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
อันนี้ผู้การปปปบอกว่าก็จะอาจไปเข้าข่ายเรื่องของการสนับสนุนให้กระทำความผิดนะคะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนอกจากนี้ค่ะนอกจากตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของพระกาโตะแล้ว
หรือว่าอดีตพระกาโตะแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเชิญนายบำรุงยอดมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเปียด
ซึ่งคนนี้เป็นคนกลางที่รับมอบเงินคืนหกแสนบาทจากกาโตะนะคะแล้วก็เชิญนายโชคดีนุมาศ
นายสันติจงราชกรรมการวัดมาให้ข้อมูลการเบิกจ่ายเงินของวัดเพ็ญญาติเพิ่มเติมว่า
ขั้นตอนการเบิกจ่ายเนี่ยเป็นไปตามกฎตามระเบียบถูกต้องหรือไม่อย่างไร
เหมือนกันนะคะ ว่ากันไปนะคะส่วนตองล่ะจะเข้าข่ายความผิดรีดทรัพย์
หรือว่ากันโชคทรัพย์หรือไม่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
แล้วก็ต้องรอดูหลังจากนี้นะคะว่าตองเนี่ยตำรวจจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำ
ประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่า ในส่วนของตำรวจปปปจบไปค่ะ
มาดูหน้าที่ของตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชหน่อยค่ะ
หลวงพี่ย้อย ตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย ครับ
เชิญตัวหลวงพี่ย้อย แล้วก็นักข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาสอบปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานคดีรับเงินปิดข่าว สามแสน บาท
จำได้ใช่ไหมคะ ทีนี้หลวงพี่ย้อยเนี่ยเปิดเผยว่า ครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมไม่ต้องการให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
ก็เลยออกมาเปิดโปรงไอ้เรื่องที่เกิดขึ้น และที่สำคัญไม่ได้อิจฉาพระกาโตะ
แล้วไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาสตอนนี้ไม่ได้รู้สึกหนักใจนะคะ
ถือว่าภารกิจเนี่ยจบสิ้นแล้วการสอบปากคำครั้งนี้
ตำรวจได้สอบความเชื่อมโยงอ๋อเชื่อมโยงกับพระดอนด้วย
เออที่ยังหาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอแล้วก็เป็นพระคนกลางที่รับเงินไปสามแสนบาท
บอกว่าจะเอาสามแสนบาทเนี่ยไปปิดข่าวนะคะ ซึ่งเรื่องนี้หลวงพี่ย้อยบอกว่า
ก็ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้วนะคะตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะศึกตามที่ตั้งใจเดิมหรือเปล่า
เพราะเดิมทีเดียวเนี่ยที่มาบวชเป็นพระเนี่ยก็บวชให้ลูกชายที่เสียชีวิตไป
สิบสี่พฤษภาคมนะคะ เอ๊ะสิบสี่พฤษภาคมนี้ก็จะครบรอบแล้ว
ก็อาจจะศึกวันนั้นเลยนะคะทีนี้อะแล้วนักข่าวล่ะคะ
นักข่าวที่ถูกพาดพิงถึงก็คือคุณไพฑูรย์อินทศิลาเป็นนักข่าวประจำจังหวัด
นครศรีธรรมราชคุณภัยทูลก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
บอกว่าหลวงพี่ดอนเนี่ยหารือ หารือเรื่องนี้จริง แต่ยังไม่ได้ให้ตังค์นะ
แต่ยังไม่ได้ให้ตังค์นะคะไม่มีการรับมอบเงินใดทั้งสิ้น บอกว่าวอนได้ไหม
สังคมหยุดโจมตี นักข่าวหยุดโจมตีหลวงพี่ย้อยกรณีที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด
เพราะจริงแล้วหลวงพี่ย้อยเนี่ยท่านเป็นคนดี นะฮะ ครับ
สาวตองล่ะคะสาวตองตอนนี้เห็นบอกว่ามีเจ๊คนหนึ่งทาบทามไปเป็นดาราแล้วนะ
อ่า จะไป ติดต่อ รับงานในวงการบันเทิงแล้ว ไปเป็นนักแสดงแล้วนะ ค่ะ สาวตองบอกว่า เอางั้น เลยเหรอ
เงินที่ได้รับมาจากอดีตพระกาโตะเนี่ยก็คือสามแสนบาทเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเงินบางส่วนซึ่งก็ไม่บอกว่ายอดเท่าไหร่เนี่ย
จะเอาคืนกลับไปให้วัดไปทำบุญนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
ต้องแบ่งไว้รักษาตัวเองด้วยยืนยัน ยืนยันว่าไม่รู้มาก่อนว่า
เงินที่กาโตะเอามาให้สามแสนบาทเนี่ยเป็นเงินวัด เพราะก่อนหน้านี้กาโตะบอกว่า
พ่อเลี้ยงของกาโตะเอาที่ดินไปจำนองแล้วเอาเงินเนี่ย
จากการจำนองเนี่ยมาให้ตองเพราะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวบอกว่า
ตองเนี่ยจะเข้าข่ายเรื่องของการคล้ายๆกับว่ารับของโจรด้วยหรือเปล่า
เงินที่ได้มาคือเป็นเงินที่ไม่ถูกต้อง
เงินที่ยักยอกมา แล้วตองเอาไปใช้แบบนี้ครับ
ตองจะเข้าข่ายความผิดด้วยหรือเปล่านะคะตองก็ยืนยันบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าเงินนั้นเป็นเงินที่กาโตะเอามาจากเงินวัดนะคะ
ส่วนหลวงพี่ดอนล่ะคะหลวงพี่ดอนตอนนี้ก็ยังหายตัวเข้าไปในกลีบเมฆ
หาตัวไม่เจอนะคะหลวงพี่ดอนย้ำอีกรอบหนึ่งเป็นคนกลางที่รับเงินไปเคลียร์นักข่าว
ตอนนี้ตรวจไปตรวจมาค่ะคุณผู้ชมไปเจอหมายจับค้างเก่านะคะ
คดีเช็คเด้งด้วยเรื่องนี้ตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
เดี๋ยวจะส่งสายสืบออกติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด ทีนี้มีการติดตามไปดูที่กุฏิวัดวังตะวันออกแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆที่ต้องสงสัยว่าพระดอนจะหลบหนีไปกบดานคาดว่าวันสองวันนี้แหละน่าจะได้ตัวพระดอนเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วคดีเช็คเด้งเนี่ยมีหนึ่งในสองคดี จะหมดอายุความแล้วอะ
คือหมายจับออกตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วนะ ปีหกศูนย์
หมดอายุความสิบห้ากันยายนปีนี้ ก็เลยเป็นที่ตั้งคำถามว่าเอ้า
แล้วตำรวจทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ทำอะไรคะก็รู้อยู่ว่าพระเนี่ยไปจำกุฏิเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจำวัดที่เนี่ยวัด เออ ค่ะ ก็อยู่ในวัดนะเนาะ อืม ครับ